ค่ะในขีดเส้นใต้เมืองไทยเนี่ยนะคะอาจารย์สุภาพจะวิเคราะห์กรณีบ่อนซ้ำรอยแรงงานเถื่อนแล้วก็ทำให้ยอดติดโควิดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับ
ทีนี้ค่ะเรื่องของสวยเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการปล่อยประละเลยของเจ้าหน้าที่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม
เดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณน้ำ แข็งครับ สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันแรกของสัปดาห์สุดท้ายของปี
เป็นเป็นช่วงวันสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายของปีที่หดหู่ห่อเหี่ยว เรื่องของโควิด
แต่ว่าเรื่องที่มันทำให้เราเจ็บใจซ้ำขึ้นไปอีกก็คือว่า เรื่องของโควิดรอบนี้ มันมีต้นตอมันมีต้นเหตุ
ต้นเหตุจากข้าราชการบางกลุ่มเป็นตัวการเป็นต้นตอ ทำให้คนเดือดร้อนกันทั้งประเทศ แทนที่ปีใหม่จะมีความสุขก็มีความเครียดมีความห่อเหี่ยว
ผลจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐแท้ๆ

ล่าสุด เรื่องที่สมุทรสาครยังคาราคาซังอยู่เอ้า มาที่ระยอง เป็นข่าวให้ประชาชนเจ็บใจขึ้นมาอีก
ระยองโผล่อีกสี่สิบเก้ารายเมื่อวานแค่สองวันติดไปแล้วแปดสิบห้าราย แล้วบอกว่ายังเหลืออีกมากที่ยังไม่ได้ตรวจ
แปลว่าถ้าตรวจอีกก็อาจจะเจออีก

ก็คือว่าต้นเหตุมันมาจากไหน ต้นเหตุก็คือมาจากบ่อนการพนันครับ
ระยองโผล่เพิ่มสี่สิบเก้า แค่สองวันแปดสิบห้า แล้วก็ลามไปที่โน่นที่นี่
ไม่เว้นแต่ในสภา ท่านดูหัวข่าวสิมีคนป่วยร่วมประชุมกรรมาธิการโควิดลามเข้าสภา
โยงกับญาตินักการเมือง นักพนันระยอง แล้วก็ ผู้กำกับตำรวจเขาว่าไง
ภูมิกับโชว์ห้องเปล่าไม่มีบ่อน โชว์ห้องเปล่าไม่มีบ่อน
มันน่าขยะแขยงจริงๆครับ น่าสะอิดสะเอียนจริงๆกับการใช้อำนาจหน้าที่
ไม่รู้กาละเทศะว่าเขากำลังระมัดระวังกันยังไงแล้วปล่อยให้บ่อนเปิดได้ยังไง
มันกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อ แล้วที่ประชาชนเจ็บใจหนักเข้าไปอีกก็คือว่า
ประสานเสียงกันเลยครับทั้งผู้บัญชาทั้งระดับกองบัญชาการทั้งระดับกองบังคับการระดับผู้กำกับ
ไม่มีบ่อน ลักลอบเล่นกันเป็นบ่อนวิ่ง แล้วรายงานข่าวที่ออกมา
ทำไมต้องปิดแอร์กับโกดังเก็บข้าวของ
อันนี้คนเจ็บใจหนักเข้าไปอีกเพราะพวกคุณกำลังดูถูกว่าประชาชนโง่
คุณจะแถลงแถไถยังไงคุณต้องคิดว่าประชาชนต้องเชื่อตามคุณ
คุณวิทย์คิดว่าประชาชนกินแกรบกินลำเหรอ?
คุณไปแถไถกับผู้บังคับบัญชาคุณสิเขาพร้อมจะเชื่ออยู่แล้ว
พบตรก็คงพร้อมเชื่ออยู่แล้วผู้บังคับบัญชาพร้อมเชื่ออยู่แล้วว่าพวกคุณบริสุทธิ์
ไม่ได้แปดเปื้อนอาจมกะเงินสวยเงินบ่อน เขาลักลอบเล่นกันชาวบ้าน
เขายืนยัน ว่าเล่นกันทั้งวันทั้งคืนเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงเล่นกันทั้งเจ็ดวัน
เล่นมานานแล้ว มันบ่อนวิ่งอะไรกันครับ
ลักลอบเล่นอะไรกันเป็นเดือนเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนั้นครับ
ก็แถไถไปสิครับคนเขาไม่ได้โง่ ถึงเขาไม่เป็นตำรวจ
เขาก็มีสติปัญญาพอจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันยิ่งหนักเข้าไปอีก ฉะนั้น อันนี้แหละที่เท่ากับ
ว่าดูหมินประชาชน หยามน้ำใจประชาชนผิดแล้วไม่ยอมรับผิด
แถลงออกมา ไปได้ แถลงได้ยังไง

ที่ประชาชนเจ็บใจ แล้วก็ยังไงครับพอมีเรื่องอย่างนี้
ก็ตามฟอร์มเลย ผบตรสั่งตั้งกรรมการสอบ สอบไปสอบมาเดี๋ยวก็เถอะครับ
บ่อนพระรามสามเนี่ยสอบกันไปถึงไหนล่ะสอบไปสอบมา เดี๋ยวก็เงียบ
สอบไปสอบมาเรื่องก็เงียบ อย่างมากก็ย้ายพอเป็นพิธี
จะย้ายลื้อไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้สักพักนึง แล้วเดี๋ยว
ค่อยกลับมาใหม่หาที่ตำแหน่งให้ย้ายพอเป็นพิธีลงโทษกันพอเป็นพิธี
ตบตาประชาชนกันพอเป็นพิธี อย่างนี้เหรอครับ
การหาผลประโยชน์ของตำรวจไม่ใช่ประชาชนไม่รู้ เขาทำใจเขารับรู้
แต่ว่านี่มันเป็นต้นต่อ ของทำให้เกิดโควิดระบาดไงครับ
ทำให้ประชาชนเดือดร้อนไงครับ พวกคุณไปหาเศษหาเลย
กับสิ่งที่ประชาชนไม่เดือดร้อนไม่เป็นไร
แต่นี่พวกคุณไปหาเศษหาเลย กับเรื่องที่ประชาชนต้องเดือดร้อนไปกับคุณด้วย
อันนี้มันเรื่องอะไร มันควรจะได้รับโทษไหมล่ะครับ
ทีนี้ก็ ปัญหาก็คือว่า เรื่องนี้ มันจะจบยังไง
หรือจะจบ คล้ายๆกับที่สมุทรสาคร
สมุทรสาครเนี่ย มีข้อมูลโผล่มา ว่าก่อนจะถึง จุดระบาดเนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยมีคนไปร้องเรียน ว่านายตำรวจระดับพันตำรวจเอก
มีหน้าที่ตรงไหนยังไงไม่รู้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับผลประโยชน์
เอาแรงงานจากตั้งแต่ชายแดนเข้ามาที่สมุทรสาคร
มีคนร้องเรียน พอมีคนร้องเรียนเขาก็ตั้งกรรมการสอบ
สอบกันไปสอบกันมาสอบกันมาสอบกันไปผลปรากฏว่า ผิดวินัยไม่ร้ายแรง
ดูสิครับดูปกป้องกันสิครับ ทำกันถึงขนาดเอาคนต่างด้าวเข้ามา
กลางเมืองอย่างนี้นะครับรับผลประโยชน์กันอย่างนี้

แบบไหนครับถึงจะเรียกว่าผิดวินัยร้ายแรงตามประสาของตำรวจ
นี่แหละครับ แล้วคราวนี้ก็มาถึงเรื่องบ่อนอีก
สมุทรสาครนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งมาถึงเรื่องบ่อนนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
พวกคุณลำรุมกันย่ำยีจิตใจประชาชนครับ ไม่ไหวแล้วครับ
วันก่อนนายกไปประชุม เป็นประธานกตร อนุมัติเงินดงเงินเดือนให้แล้วมีข่าวห้อยท้ายว่าเออถ้าได้เงินเดือนมากๆแล้วก็อาจจะไปทำผิดคิดไม่ดีไม่ร้ายน้อยลงประชาชนเดือดร้อนน้อยลง
นั่นมันนายตำรวจระดับล่าง แต่ระดับบนเนี่ยแก้ไม่ได้หรอกครับ เงินเยอะแค่ไหนก็แก้ไม่ได้ เพราะผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมหาศาล
ผลประโยชน์จากบอลเนี่ยมันมหาศาลส่งกันไปเป็นทอดๆขึ้นไปถึงไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามันมหาศาล
แล้วขึ้นเงินเดือนเนี่ยช่วยไม่ได้หรอกนายก ช่วยไม่ได้
ทั้งสองเรื่อง ทั้งที่สมุทรสาคร ทั้งที่ระยองคราวนี้ นายกต้องแสดงความเป็นผู้นำให้เห็น ท่านพูดคราวที่แล้ว ว่าท่านจะจัดการกับคนพวกนี้ให้สิ้นซาก แล้วท่านทิ้งท้ายว่าโอเคไหม จะบอกท่านว่าไม่โอเค เพราะเราไม่เชื่อว่าท่านจะทำได้จริง
มีทั้งหลายเรื่องที่นายกบอกว่าจะจัดการขั้นเด็ดขาดพอเรื่องเงียบสักพักหนึ่งทุกอย่างก็เงียบ เอาสิครับคราวนี้ ให้ประชาชนจับจ้อง มองว่านายกรัฐมนตรีจะเอาจริงเอาจังกับสองสามเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนผบตรจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ก็เห็นนักข่าววงการอาชญากรรมเขาบอกอะไรนะ ปัดจอมปัด ก็คือปัดเรื่องออก จอมปัดเรื่องออก
ผมหงุดหงิดกับเรื่องนี้หน่อยเพราะว่า คุณเป็นต้นเหตุ พวกคุณเป็นต้นเหตุคุณพวกคุณมอมมามมูมมามมอมแมมกันจนเป็นต้นเหตุทำให้ประชาชนทั่วไปเขาพลอยเดือดร้อนไปด้วยแทนที่เขาจะฉลองปีใหม่เขาจะได้มีความสุขกับปีใหม่เขาต้องมาเครียดเพราะเรื่องนี้ ฉะนั้น จากนี้ไป เราจะจับตามอง บทบาทของนายกรัฐมนตรีแล้วไปดู
โพลสิครับ โพลเขาบอกว่าการแพร่ระบาดที่ระยองเนี่ย เขาไปสำรวจมา ปรากฏว่า ผลของโพลเนี่ย
โพลระบุประชาชน เก้าสิบเจ็ดจุดสาม เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เอี่ยว ขนต่างด้าว
อันนี้หมายถึงที่ระยอง นายกต้องจัดการขั้นเด็ดขาด
แล้วพอไปถามประชาชน คน แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ต้องการให้นายกจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด
ก็แปลว่าไปถามคนร้อยคน
คนบอกว่านายกต้องจัดการขั้นเด็ดขาด
และนายกจะทำตามความต้องการของประชาชนได้ไหม

เป็นโจทย์ใหญ่ที่นายกต้องทำให้เห็นอย่างจริงจัง

ถ้าสุดท้ายทำอะไรไม่ได้
ลงโทษคนทำผิดกันไม่จริงไม่จัง

ผมจะจัดการเรื่องนี้ให้นายกให้สิ้นซาก
มันจะกระหวนกลับมาทำร้ายนายกรัฐมนตรีเอง

อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชน
เพราะประชาชนเดือดร้อน จากพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่
แล้วถ้านายกไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชน